อยากให้กินหมูทอดร้านนี้เขาบอกว่าเป็นหมูทอดที่กรอบนอกนุ่มในแถมราคาสบายกระเป๋า
พอทอดขึ้นมาเนี่ยเอาไอ้อีโต้นะที่จะสับอะ ปาดที่หนังหมู

สับทีละฉับฉับฉับ
ฉับ น้ำลายไหลแล้ว อย่ารอช้าไปติดตามกันเลยในช่วง ตลอด กินกินเถอะ ตลอดกิน
ถ้าตอนเริ่มแรกผมว่าด้วยราคาด้วยแค่ ยี่สิบห้า บาท
เราทอดด้วยไฟที่กำลังดี
จริงลูกค้าไม่ได้ชมอะไรมากส่วนมากกินเสร็จ
แล้วเขาก็เดินออกมาบอกอร่อยนะอร่อยมากเลยครับ

เจ้าของร้านหมูทอดจับกังอ่อนนุษย์นะครับ
คำว่าจับกังถ้าเป็นเกี่ยวกับอาหาร
ผมจะดูว่ามันเป็นปริมาณเยอะแล้วก็ถูกราคาดี

แต่ว่าเราเคยขายหมูทอดเป็นอาชีพเสริมอยู่แล้ว
สูตรเราแรกเริ่มเลยไปดูแม่ของเพื่อน

แล้วก็นำมาปรับปรุงอยู่เป็นปีครับกว่าจะได้ขาย
ไม่นานครับพอดีเราเป็นยุคแรกที่มันมีกระแสโซเชียล

มีเพจอาหารเขามารีวิว
ร้านเราก็เลยดังตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา
เดลิเวอรี่เราแบบโอ้โหล้นถนนนะครับ

ชั้นทอด สันนอกทอด

กะเพรา พวกนี้ครับ
แล้วก็จะมีกุนเชียงไข่ต้มหมูยอ
ก็อยากให้ทุกท่านมาลองดูนะครับ
เปิดใจมาลองกินดูครับลองชิมดู

แล้วก็แล้วแต่วันบางวันหมดไวก็เที่ยง

หมูทอดจับกังกินแล้วมีพลังนะครับ